เหมือนเดิมนะครับสองหนุ่มสองมุมแต่หัวใจเดียวกันครับ

โอ้โหวันนี้นัดต้อนรับวันสงกราน
นะเออหลายๆคนเดินทางกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยนะ แล้วก็เหล้าอย่าไปกินเยอะ ไม่ดีสาดความสุขใส่กันนะครับครับ ใช่ครับ
คู่แรกเปิดหัวการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อน
ซ้ายปะทะขวาโอ้โหท้าใจเซียนเหลือเกินนะครับ

ศอกสั่งตาย เขาคือนำพลเล็กกอกัมปนาท
ฝ่ายน้ำเงินเข่าเดือดเมืองตรังปักหลักแข็งแน่นแรงทุกดอก
เขาคือช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์
ครับมวยคู่แรกเปิดหัวรายการนะครับนำพลเล็กกกรรมนาศ
ชื่อคมกิจธนันไทยสงฆ์อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา
ชกมาแล้วเจ็ดสิบเจ็ดครั้งชนะห้าสิบเอ็ด
แพ้ ยี่สิบห้า เสมอ หนึ่งครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเพชรเอกกอคนเขียนข่าวที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์
ชื่อกิติศักดิ์ทองบัวอายุสิบเจ็ดปี เป็นชาวจังหวัดตรัง
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ ห้าสิบสี่ แพ้ สิบสี่ เสมอ สาม ครั้ง
มุมแดงนี่เด็กโคราชก็จริงนะครับแต่ว่าซ้อมอยู่ที่ท่ากระเกียบฉะเชิงเซาครับ
อยู่กับพี่กัมปนาศชูสุวรรณเลยครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับมวยคู่นี้
ส่วนมุมน้ำเงินนี่จากจังหวัดตรังนะครับแม่หนุ่มใต้ใจเต็มเลยครับ
ไปญี่ปุ่นนี่ว่ากันว่าเข้าคิวกันขอลายเซ็นเลยนะ

อ่าฮะทำไมเอกอภิชัยไปญี่ปุ่นไม่มีใครสนใจเลยล่ะ

เดี๋ยวดูครับช้างเผือกเล็กตัวนี้ครับเป็นยังไงครับ
แต่ว่าช้างเผือกตัวนั้นนั่นบุรีรำนะครับแต่ตัวนี้จากตรังครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับ
อีกหนึ่งกรรมการน้ำดีจากเวทีมาตรฐานอย่างราชดำเนินเลยครับ
ไม่เคยเจอกันมาครับอย่างที่เรียนไปครับโอ้โหเทียบสัดส่วนกันแล้ว

รูปร่างช่วงชกนะครับฝ่ายแดงสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรครับ
ส่วนช้างเผือกเล็กนี่สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซน
อ่าเอาดูการบริกรรมคาถานะครับ หน้าจอแบ่งเป็นสองมุมครับ
มุมแดงมีพี่กัมปนาทชูสุวรรณ ขึ้นมาถอดมงคลให้กับนักมวยนะครับ
อันนี้เป็นประธานชมรมมวยที่ฉะเชิงเซาด้วยนะครับคุณกัมปนาทชูสุวรรณครับ

ถือว่าเป็นรุ่นลูกที่สืบทอดค่ายมา
ของคุณแทนทรัพย์ได้

ยาวนานนะในวงการมวยนะ สามสิบสี่สิบ ปีนะ

ต้อนรับเทศกาลสู่มหาสงการในสัปดาห์หน้า

ศึกยอดมวยไทยรัฐทางไทยรัฐทีวีทีวีมหาชน

แดงนี่เป็นมวยจากโคราชนะครับ

ช้างเผือกเล็กนี่มวยจากจังหวัดตรังนะครับ

ดูรูปร่างช่วงชกของฝ่ายน้ำเงินแล้ว
น่ารักเหลือเกินนะครับใหญ่อ่า รูปร่างทรงแม่
เจ้าแดงมันเตี้ยไปนะนะว่าอย่างนั้นเถอะ

เชื่อถือที่สูงมากไม่ว่าจะเป็นเจ้าทวนไม่ว่าจะเป็นเจ้าการตอนนี้ระยะนี้เนี่ยฮอตมากๆเลยนะครับ ครับ
ก็ถือว่ามาถูกที่แล้วเข้าสู่อ้อมอกของวันทรงชัยนะครับ
นี่คุณกัมปนาศฝ่ายแดงนะครับเตี้ยเตี้ยล่ำล่ำแต่แกร่งเหลือเกิน
คณะมวยเป็นที่ทราบอยู่แล้วการวิซ้อม

ไม่ใช่มารอเต้นไปเต้นมาหลัง
บาดเชือกเชือกบาดหลังยังไม่มี

แข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะฝีมือจัดจ้าน
ว่าอย่างนั้นเธอฝ่ายแดงน้ำเงินนี่เข่าในเหนียวแน่น
กับศึกไทยรัฐยอดมวยไทยรัฐ
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ

แม่กกรรมนาศนี่ชกในศึกยอดมวยไทยรัฐเป็นประจำ
สับชกเลยครับ ยกแรกนี้ต้องใส่เลยนะครับ
มาที่ไทยรัฐนี่ต้องเตะต้องต่อยอาวุธต้องออกครับ
ถึงจะมีคะแนนในแข้งขวาครับศาสตร์

ขยับค่อยๆขยับเปิดเกมนี่ครับหลอกเตะขวาแล้วไม่เตะครับ
ต่อยด้วยซ้าย นำพลเล็กนะครับฝ่ายแดง
ตั้งรับแล้วแข้งซ้ายสาดครับช้างเผือกเล็ก
โยกกันไปขยับกันมานี่เป็นเพียงต้นเกมนะครับ
เหลือยี่สิบวินาทีสุดท้ายเดี๋ยวมายังยังต้องดูกันอีกยาวดูกันอีกไกลนะ
นี่เป็นช่วงปลายยกแรกเท่านั้นเชื่อว่ายกสองนี่
กางเกงสีแดงขยับแบบนี้น่าจะเปิดเกมบุกแล้วนำพลเล็ก
ถือว่ามาชกแล้วถูกฉลกกับที่ศึกยอดมวยไทยรัฐด้วย
วันนี้ถือว่าเป็นรายการนัดดีนะ นัดดีใช้ได้
เอกนำรายการวันนี้เงินแสนนะครับเพชรลำสินชห้าพยัคฆ์

ชกเป็นผู้นำ เสาร์ที่แล้วกับปกรณ์ครับหมดยกที่หนึ่ง
ครับมวยคู่แรกนะครับผ่านมาแล้วยกแรกครับ
ฝ่ายแดงนำพลเล็กนี่เสียเปรียบรูปร่าง
ช่วงชกเป็นฝ่ายขยับเข้าหาครับช้างเผือกนี่ก็เตะตัดล่างแต่วืด
โดน นำพลนี่หวดเข้าไปกลางหลังครับ ลูกโทษอ่า ครับ
น้ำเงินนี่มาแทนนะครับรู้ตัว สี่ห้า วันครับ
แม่แต่มายาวเหลือเกินครับเอ้าเดี๋ยวดูยาวแบบนี้
เตะเข้าไปจะย่อหน้าหรือเปล่าครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อครับยกสองพี่ป่าพี่บุ๋มครับ
ยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับจราเข้เขียวนี่มาทุกสัปดาห์
นี่แจกกันแทบทุกสัปดาห์เลยครับกระเป๋านี่เป็นมันเลย
มวยตัวเล็กครับต้องเดินเข้าหามวยตัวใหญ่
และตัวเล็กตีตัวใหญ่ได้หรือเปล่าความแข็งแกร่งนี่กางเกงสีแดง
นี่ไม่ได้เป็นสองรองใครเหมือนกันนะครับนำพลเล็กก่อกรรมนาศ

ดูครับศอกขวาแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายนี่นะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยนะครับ
จัดการออกคู่มวยออกมาแต่ละนัดอย่างวันเสาร์
ที่ยี่สิบสามนี่คุณอนุมัติรู้ไหม

นนทกิจสจเล็กเมืองชน

เพราะว่าใช้จังหวะเตะซ้ายเป็นแข้งนำครับ
เพื่อป้องกันหมัดของทางนำพลเล็กด้วย
ถ้าเตะขวาเพลินนี่โดนแดงสวนหล่นนะ

การยืนระยะครับไข่นี่ครับโต้ด้วยแข้งซ้ายช่วงได้เปรียบได้ช่วงได้ชั้นแต่ว่าจะได้ชัยหรือเปล่าท่านผู้ชมต้องติดตาม
ที่สอง นี่ครับยับซ้ายแล้วตามด้วยแข้งขวาเต็มๆครับลำตัว
ได้ลูกหนักด้วยนะครับนำพลเล็กแดง

สวยงามมากเลยลูกนี้
มีลูกล่อลูกชนเยอะนะมีร่างสลับบนตลอด

ศึกยอดมวยไทยรัฐนี่ถือว่าเป็นขวัญใจนะพี่ป่า

ต้องทำให้พี่น้องแฟนมวยทางบ้านถูกใจ

นี่คือยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์
ทรงชัยรัตนสุบรรณ มาวงในครับลุ้นวงลุ้นวงในข้อใครแข็งแรงใครดีเอาไปครับชัยชนะวัดกันที่การฟิตซ้อม ยังตียากครับจังหวะหน้าอกติดกันนี่มันต้องโก่งแทง
ถ้าโก่งแทงในตัวสั้นจะได้เปรียบนิดนึงนะครับ

ตัวสั้นตัวเตี้ยต้องเป็นฝ่ายขยับ

โก่งแทงแหลมสวยกว่าเยอะจับแล้ว

เจอแดงไล่แขนอยู่ตีลำบากครับแบบนี้
ต้องโกงแทงโกงแทงจะสวยกว่าน้ำเงิน

มวยอย่างนี้ต้องบอกว่าการฟิตซ้อมล่ะครับ

ใครยุบใครเหี่ยวใครย่นเรียบร้อยทันทีครับเกม

พลเล็กขยับขยับขวาเกี่ยวล่างแม่ล้มทั้งยืน

ลูกนี้แข้งขาอ่อนไปนิดนึง
เผือกเล็ก สมัยก่อนนี่ต้องช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์เลยครับของ
มวยปลายต้นๆเอาน้ำเงินเอาไปก่อนไปปลายแดงว่ายังไงหมดยกที่สอง ครับมวยคู่แรกนี้ครับผ่านมาแล้วยกที่

ฝ่ายนำพลเล็กนี่ขยับเข้าหา เตะตัดล่าง ครับ
ฝ่ายช้างเผือกนี่ ล้ม ตึงเลยฮะ ครับ หน้าตาไม่ดีนะโดนเตะต่อล่างเข้าไป
ช้างเผือกเล็กนี่หลักฐานไม่มั่นคง
โดนเตะตัดล่างนี่เสียหลัก
โดนแล้วย้วยเลยครับ ลงทั้งยืนครับ ครับ
เดี๋ยวดูครับแม่โดนเตะตาล่างบ่อย

กลัวเหมือนกันครับตามต่อยกสองครับ

ยกทรงมวยนั้นดูกางเกงสีแดงนะครับ

แข้งขวานี่วันนี้เตรียมแข้งมาหนักเลยนี่โดนเจาะล่างเข้าไปอีก
น้ำเงินลำบากแล้วถ้าวันนี้ออกแข้งซ้ายไม่ได้เหนื่อยครับ
ต้องเน้นในอย่างเดียวครับช้างเผือกเล็ก
โอ้โหเกี่ยวล้มไปล้มมาล้มกิ้งล้มหงายเลยนะครับ

อย่าต้องท้อไม่ได้ครับต้องเปิดเกมตลอดครับช้างเผือกเล็ก
คุณภาพจับเด้งเค้นแล้วตีไปเรื่อยครับ
ฟันด้วยศอกมาแล้วติดในค้ำแล้วแทง
ตียัดไปเรื่อยครับช้างเผือกเล็ก
เจอเข้าไปหลายชุดนะมาถึงตรงนี้แล้ว
ปล่อยตัวออกมานี่ครับชกแบบนี้ทรงนี้ถึงจะถูกต้องครับ
น้ำเงินช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ
ต้องดันแทงอย่างเดียวครับแม่เดินเข้าไปจะไปคว้าแล้วไปเด้งตีนี่ลำบาก
แดงนี่เอาไปกินก่อนเลยโอ้โหโก่งลูกนี้สวยเลย
แดงจะโต้ยังไงโต้ไม่ทันเลยนะครับปล่อยตัวออกมายกสามนี่หนึ่งนาทีแล้ว
โดนเข้าไปโดนขวางหน้าดันแทงเข้าไปสองสามชุดแล้วนำพลเล็ก
ขยับขวา เริ่มตั้งหลักได้แล้วน้ำเงินพี่ปะ
เดินต้องเดินให้จริงครับมานิ่งมารอมาแทร่จ้องอย่างนี้แล้วก็มีสิทธิ์เจ๊งชัยนะครับ
เน้นวงในครับช่วงได้เปรียบวงในได้เห็นครับ
ต้องป้องกันครับเวลาเจออาวุธแล้วทำท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แรงประทะต้องถอยไปตั้งหลักอีกนะน้ำเงิน
แรงปะทะแม่ลักษณะดีแดงแรงปะทะดีกว่าแต่โกง

โอ้โหเจอยัดไส้เข้าไปสามเม็ด
สี่เม็ดนี่ทำท่าจะเบิดยาห่อนะภาษาจีนไม่ค่อยดีแล้ว
ทำท่าจะไม่ค่อยดีแม่สองยกดูดีอะ
ติดในตลอดครับช้างเผือกเล็ก
เกมเริ่มพลิกแปรผันนะครับคุณผู้ชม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

มันต้องระวังศอกแบบนี้ครับอันตราย โดนเผลอเจาะล่างเจาะล่างไปขยับเข้ามาผิดจังหวะเนี่ยโดนศอกแบบนี้ทันทีเลยนำพลเล็กครับตัวเล็กกว่าแต่อภิษแต่วุธอาวุธเยอะกว่านะครับ มีศอกเข้ามาดักสลับด้วย เข่ามันต้องแก้ด้วยศอกแบบนี้พี่ปะ แม่มันทำแล้วมันแทงไปเรื่อยยัดไส้ไปเรื่อยครับช้างเผือกอ้าวในช่วงปลายยกว่ายังไงอ้าวยัดไปเรื่อยไม่ไม่พลาดเป้าเข้าทุกเม็ดครับ ใกล้จบใกล้หมดยกสามต้องอยู่ที่การ
ครับมวยคู่แรกของเรานะครับผ่านมาแล้วสามยกนี้ภาพช้า
ยกที่สามครับ ฝ่ายนำพลเล็กนี่ ขยับเข้าหานี่
แทงเข่าเข้าหน้าขา ถูกช้างเผือกเล็กก็พยายามโกง
ตีเข่าเสียบเข้าลำตัวงามๆสับศอกแรกเลยครับ
เตี้ยกว่าสั้นกว่าไปสู้วงในนี่คิดผิดคิดถูกแล้วพี่ชัย
ครับโอ้โหนี่ดูแทงเขาไปลำตัว

วงในเห็นชัดเจนนะครับดีกว่าครับช้างเผือกเล็ก
เอาเดี๋ยวดูครับระหว่างท้องของนำพลเล็ก
กับยางของช้างเผือกเล็กอะไรจะแตกก่อนกันตามต่อยกสี่
ติดในติดในกางเกงสีแดงดีนะซ้อมมาดีแข็งแกร่ง
มันเล็กที่ไหนล่ะคุณพูดผิดหรือเปล่ามันใหญ่นะ
ช้างเผือกใหญ่แล้วกัน ยิ่งชกยิ่งใหญ่ด้วยไม่ใช่อะไร

ต้องดูกางเกงสีแดงแก้ยังไงครับนำพลเล็ก
พอปะทะตรงๆนี่ปล่อยให้เขาคล้องแล้วแทงแหลมนี่ไม่ได้ครับมันเข้าพุงทุกลูก
ถ้าอยู่นอกแบบนี้กางเกงสีแดงได้ลุ้นเลยพี่ป่า
มาต้องต้องเด้งด้วยโอ้โหแข้งซ้ายเต็มๆครับลำตัวต้องเบียดต้องติดในครับ

ขวาต้องติดในตลอดแล้วตอนนี้ช้างเผือกเล็ก

ต้องประเภทเอาคอซุกเลยซุกปีกแล้วตีอย่างเดียวแทงอย่างเดียว
เกงสีแดงนี่ยังข้างนอกนี่ยังดูสดใสซาบซ่าอยู่ขยับเกี่ยวล่าง
แม่ทำยางทำท่าจะไม่ดีเหมือนกันนะต้องเกาะในอีกแล้วช้างเผือกเล็ก
แม่แต่ว่าไปแล้วเนี่ยก็เหมือนกับนอกกับในครับมาเจอกันนะมาถึงตรงนี้นี่นะ
ทีตรงนี้นะสำคัญมากและเป็นการหาผู้ชนะเลยใครทำได้ดีเอาไปเลยนะครับ
ไลท์เลยสามยกนี่เบียดกันไปเบียดกันมาโดนศอกเข้าไปอีกแล้ว

มันยัดมันแทงตลอดนะครับช้างเผือก
เข้าด้วยอะดิพี่ป่าไม่แทงเปล่าแล้ว
ถ้านิ่งถ้าเฉย ทำไมออกอาวุธโต้นี่ก็เป็นเรื่องว่าเสียหายทันทีนะครับ
พอในแบบนี้ครับมวยตัวใหญ่สูงกว่าพอติดในแล้วมันดูแม่
มันดูบังกันมิดมันดูมันดูได้เปรียบเห็นเลยนะครับ

บรรดาพี่น้องแฟนมวยเฮียหุยหุยหุยหุย
มาแล้ว ทีแรกก็หุยอยู่หน้าประตูตอนนี้เริ่มขยับเข้ามาในเวทีแล้วนะครับ เริ่มแน่นแล้วนี่ตอนนี้
คุยเข้ามาครับขาเล็กขาน้อยขาใหญ่มารวมกันอยู่ที่เวที

กับยอดมวยไทยรัฐในขณะนี้

มาแล้วตอนนี้โอ้ยยัดไส้ได้สวยงาม

โอ้ยเยี่ยมยอดครับเกม
แต่ละลูกแต่ละดอกออกมานี่แหลมเฟี้ยวทุกลูกเลยนะครับ
ทะลุหลังทุกลูก ออกประมาณกระดูกกลางสันหลังเลยนะครับ

หมัดกับศอกต้องเอามาช่วยด้วยนะครับนำพลเล็ก
นี่แหละครับยี่ห้อของยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยอะไร
ไม่แน่นอนครับความแน่นอนคือสิ่งที่แน่นอน
อย่างที่ท่านเห็นได้ชมอยู่ในขณะนี้
พลิกกันไปพลิกกันมาทุกวินาทีครับเกมมวย แม่น้ำเงิน

โดนไปโดนมาเมืองสนต้องลงมาโดนแล้วอ้อนแน่น
แต่เวลาแทงขึ้นมาดูมันแหลมแล้วมันดูน่ากลัวจริง
แทงแล้วคาไว้แบบนี้นำพลเล็กต้องแก้

ในช่วงปลายยกที่สี่ครับ
แต่น้ำเงินอยู่ล่างแล้วก็ยุ่งเลยครับลูกนี้
ปลายยกสี่แล้วต้องว่ากันต่อในสามนาทีสุดท้ายยกสุดท้าย
บวกหมัดแล้วหมัดกับศอก
ยังใช้ได้อยู่ครับหมดยกที่สี่
ครับภาพช้าของมวยคู่แรกยกที่สี่ที่ผ่านมา ครับ
คล้องคอเลยคล้องคอ เสียบเข่า ชิงเดินก่อนเลยอะ
เสียบ เสียบเข่าหักตี พี่เลี้ยงลง
นำพลเล็กก็เริ่มอ่อนแรงเสียหลักล้มลงไปอยู่

ทำท่าหายใจเป็นปลาบู่เหมือนกันนะครับพี่ชัย

ต้นเนี่ยช้างเผือกเล็กโดนทำท่าไม่ค่อยดีนะ
โดนขาทำท่ายางจะแตก
แต่พาพอมายกสามยกสี่นี่วงแหวนรอบ มาที่เสร็จเขาหมดแล้วนะครับ
เริ่มคล้องได้ตีได้ครับ
เดี๋ยวดูครับยกสุดท้ายจะแก้เกมยังไงครับนำพลเล็ก
ช่วงหมดยกที่มุมบอกกางเกงสีแดงนำพลเล็กนั้นบอกว่าไม่ให้ไปปั้มไปปล้ำทำไม

พอดิ้นไม่ออกเลยโดนน้ำเงินนี่โก่งแล้วแทงแหลมเข้าไป
สถานการณ์ยกสี่นี่รับเยอะเลยกางเกงสีแดงนำพลเล็กกอกัมปนาท อ้าวว่ายังไงครับเกมกลับมาออกมาเจอหมัดเจอศอกเอียนไปเอียนมาเจียนไปเจียนมา เฮฮาพอสมควรนะครับบรรดาพี่น้องแฟนหมัดมวยที่อยู่ในเวทีสตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่ง นี่แหละครับความสนุกของยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับคุณผู้ชมของดีมีให้ดูตลอดทุกวันเสาร์ เอาคล้องในเอาชัวร์ไว้ก่อน
น้ำเงินแต่โดนอย่างนี้มันจะมีซุดอะดิพี่ป๊า
ยกสุดท้ายระวังนะศึกยอดมวยไทยรัฐโดยธงชัยรัตนสุบรรณมีให้เห็นโดยตลอดนะ
แป๊บเดียวครับกระพริบตานิดเดียวนี่ผลการตัดสินนี่เปลี่ยนเลยนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ก็คุณดูอย่างเจ้าปกรณ์เป็นไงต่อยไปสี่ยกทำท่าเบอร์ยห่อแล้ว โอ้ นี่ เอายัง คู่นี้ ยังยังยังยังยังไม่ปิด ตายไป แล้ว มา โกงความตายนะ
โหนกแก้มนี่ปูดขึ้นมาเลยนะครับน้ำเงิน
มันถึงตัวตลอดพี่ป่ามันไม่ให้หายใจเลยไงปัญหาอยู่ตรงนี้
หมัดก็ออกได้ดีนะครับนำพลเล็ก

ถือว่าเกมของช้างเผือกวันนี้สู้ได้ดีนะ
เจอหมัดเอียงไปเอียงมาเหมือนกันนะครับ
ต้องเน้นหมัดอย่างเดียวคุณกรรมนาศยกกำปั้นอย่างเดียวแล้ว

ฮุกด้วยซ้ายตามและต่างฝ่ายต่างแลก

แลกด้วยขวาเช่นเดียวกันเอาวง

เจ้าช้างเผือกตั้งกำแพงคา

ยับหยุดนิ่งรอเฉย
ยับแข้งขวาเตะสูงคอยโต้คืน

เจอขวาเต็มเต็มยังเฮกันอยู่

ปีเร่งกองรัว เกียรติทรงฤทธิ์สั่งเดินซ้ายเตะ
เดินบ้างไม่เดินบ้างว่ายังไงเกมจะเปลี่ยนหรือเปล่า
บอกพอแล้ว มั่นใจแล้วแต่ไม่ได้เป็นกรรมการนะ

แฟนมวยมั่นใจกับกรรมการมั่นใจนี่บางทีก็เหมือนบางทีก็ไม่เหมือนนะพี่ป่า
การตัดสินอยู่ที่กรรมการครับอยู่ที่กรรมการ
ถ้าเหมือนก็ขอบคุณครับถ้าไม่เหมือนก็ตัวใครตัวมัน
เอาละตอนนี้ใกล้จบใกล้หมดเวลานะครับหมด ยกหมดยกสุดท้ายนะครับรอกันสักครู่ ฝ่าย หมดยกสุดท้ายขออภัยแฟนมวยนะครับ
ต้องรอผลการตัดสินของกรรมการ

เป็นที่ยอมรับของแฟนมวยแม้กระทั่งคนจัดโดยทรงชัยรัตนสุวรรณนะครับ

ผู้ชนะครับ น้ำเงินครับ ช้าง เผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์ครับ โชว์ฟอร์ม พลิกล็อก ชนะคะแนน น้ำพล เล็กก กรรมนาศไป สวยงามครับ กรรมการ รวมคะแนนนะครับแล้วก็ ให้ทาง ช้างเผือกเล็ก เกียรติ ทรง ฤทธิ์นะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนคู่แรกก็พลิกซะแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่